เวลาเราเห็นคลิปในโลกโซเชียลที่เขาโพสต์กันเนี่ย

หลายคนเริ่มเรียนรู้แล้วว่าจะไม่ออกตัวเอี๊ยด
เพราะบางทีสิ่งที่คิดอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น
ล้มลงไปอีกตะแคงแบบนี้ค่ะคนเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เขียนบอกว่าหนักไปหน่อยหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกเมาแง่เลย
ทรงนี้ยังไงก็ต้องเมาคุณผู้ชมเรื่องจริงไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยนะคะ
เล่าให้ฟังก่อนตำรวจนายนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มตะแคงอยู่ริมฟุตปาดข้างถนนในภูเก็ต
พลเมืองดีสามคนเลยไปพยุงตัวแล้วก็รถจักรยานยนต์ขึ้น
ตำรวจในนี้ก็พยายามขี่รถไปต่อขี่ไปได้แค่ห้าเมตรค่ะ
รถก็เซข้างทางเอียดคุณผู้ชมดูนะตัวเขาก็เอียงแล้วนะ
ขี่ไปได้สักหนึ่งเห็นไหมเซเข้าข้างทางแล้วก็จะล้มล้มลงไปอีกเนี่ยค่ะ
คนก็ต้องวิ่งเข้ามาช่วยอีกคนเข้ามาด่ายับเลยค่ะ
คอมเมนต์กันใหญ่ว่าแม้เมาหรือเปล่า
ทีมข่าวเราสอบถามผู้กำกับการสพเชิงทะเลที่ภูเก็ตเลย
ซึ่งตำรวจที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
ชื่อก็คือดาบตำรวจวิสรุธอุดมจิต
ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายอำนวยการสพเชิงทะเลนะคะ
ทางด้านผู้อำกับการบอกเลยว่าลูกน้องไม่ได้เมาเลย
แม้แต่หยดเดียวไม่มีแอลกอฮอลอยู่ในตัวเลย
แต่เขามีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันกำเริบค่ะ
คุณผู้ชมบอกก่อนอาการน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยนะ
ในหูคนเรามันจะมีน้ำอยู่ระดับน้ำนี้สองข้างมันจะเท่ากัน

ถ้ามีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะก็จะเป็นแบบตำรวจนายนี้แหละ

มันจะเวียนหัวด้วยบางทีมีถึงขั้นอาเจียนด้วย
แล้วมันจะทรงตัวไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นอาการของเขาเนี่ยก็คือน้ำในหูไม่เท่ากัน
ขับรถก็เลยเซแล้วก็ทรงตัวไม่อยู่
ก่อนหน้านี้ดาบตำรวจวิสรุตประสบอุบัติเหตุกระดูกแตกที่ขาต้องใส่เหล็กดามไว้อีก
ขาก็ไม่มีแรงในการยันรถเอาไว้ถึงได้ล้มตะแคงลงไปแบบนั้น
ตอนนี้ดาบตำรวจวิสรุตอาการดีขึ้นแล้วแต่อยู่ระหว่างลาพักเพื่อรักษาอาการป่วยนะคะอะ
เราเชื่อว่าชาวเน็ตหลายคนเริ่มเรียนรู้แล้วล่ะว่า
อย่าออกตัวแรงในแต่ละคลิปที่เห็นเพราะบางทีเนี่ยเรื่องมันเป็นเป็นเรื่องโอละพ่อหลายต่อหลายครั้งเหมือนกัน
เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คิดก็ได้